เช่นเดียวกับวงการฟุตบอลด้วยนะครับมีการไว้อะไรต่อการจากไปของนาคอมนะครับ
เจชนาธิปสรงกระสินธ์แล้วก็อุ้มธีราทรบุญมาทันสองแข้งดังทีมชาติไทยโพสต์สุดอะไรถึงนายอาคมปีดากุลหรือว่านาคอมชวนชื่นที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
สบายนะครับนาคอมขณะที่อุ้มธีรทรบุญมาทันโพสต์
อาลัยนาคอมขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยครับ
ขอให้นครไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับขณะที่วงการฟุตบอลไทยครับ
ทั้งบริษัทไทยลีกจำกัดฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทเซนต์เอ็นเตอร์เทนเมนต์
ผู้ถือลิขสิทธิ์แล้วก็สโมสรต่างนะครับ
ร่วมกันไว้อะไรต่อการจากไปของนาคอมเช่นเดียวกับสโมสรการท่าเรือ
ทีมที่นครเคยกล่าวว่าเป็นทีมไทยลีกที่เขาเชียร์
ก็แสดงความอาลัยต่อการจากไปของนาคอมเช่นกันนะครับ ชอบนะครับ ทีมท่าเรือครับ โหดดีครับ แฟนเขาน่ารักดีครับ ดูบอล
ไทยตั้งแต่รุ่นปิยพงษ์มาครับ แล้วก็มาซิโก้ ยุคนั้นบอลไทยแข็งแรงมากฟุตบอลไทยนะครับ ถ้าร่วมใจกันเมื่อไหร่นะดีมันนั้นนะครับ ทีมเวิร์กสำคัญสุดคือบอลครับ มึงเป็นคนไทยไม่ดูบอลไทยฮะ แล้วมึงจะเป็นไทยทำไม มันต้องเชียร์บอลไทย